การเมืองกันหน่อยนะฮะตอนนี้ประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดก็คือ
คุณสมบัติของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ที่มีการเถียงกันว่าเป็นเจ้าที่รัฐหรือไม่ ในฐานะหัวหน้าคอสชใช่ไหมคะ
ต้องล่าสุดผู้ตรวจการแผ่นดินก็ออกมาบอกว่า
ผลเอกประยุทธ์นั้นไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐแต่ว่าโอ้โห
ฝากฝั่งการเมืองนั้นแสดงความเห็นกันฝุ่นตลบเลย

คือเหตุผลที่ที่ผู้ตรวจการแผ่นดินให้เนี่ย
หลายคนก็ออกมาแย้งเหมือนกันว่ามันได้เหรอ
กับเหตุผลที่บอกว่าไม่ได้เป็นตำแหน่งที่แต่งตั้งโดยกฎหมาย
นั่นสิฮะแต่ว่าอำนาจหน้าที่ต่างมันก็เนี่ยคาบเกี่ยวกันแบบนี้
ส่วนเมื่อวานเวทีหาเสียงเวทีประสัยของพักพลังประชารัฐ
ก็ร้อนแรงเหมือนกันมีทั้งเรื่องของเปิดนโยบาย
มาเด็ดช่วงโค้งสุดท้ายรวมทั้งพลเอกประยุทธ์ไม่ได้มาแต่มาเป็นคลิปมาเป็นเสียงไปชมครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่รักทุกท่าน ผมพลเอกประยุทธ์นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นผู้รับการเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐ
ผมดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสมาพูดคุยกับพี่น้องประชาชนของเราในวันนี้
ขอให้ทุกคนกล้าไปกับผม ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ

ขอให้ทุกคนกล้าไปกับผมแล้วก็เนี่ยท่าเขา

ไม่รู้เหมือนกันมันก็จะมีท่าเปลี่ยนไปกันตลอดนะครับ
ก็เป็นบรรยากาศบนเวทีประสัยของพักพลังประชารัฐที่สุโขทัยนะครับ
ซึ่งนายอุตมะสาวนายนหัวหน้าพักก็ทำเซอร์ไพรส์ครับ
ด้วยการที่เอาคลิปของผลเอกประยุทธ์นั้นไปเปิดทักทายชาวสุโขทัย
บอกว่าขอสารต่อความสงบความสุขและสร้างโอกาสให้กับคนไทย
หลักธรรมภิบาลเพื่อจะนำพาประเทศไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง
อย่างมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนะฮะ
แล้วก็เนี่ยขอให้ทุกคนกล้าไปกับผมนะครับ
ซึ่งวันเดียวกันนะครับพักพลังประชารัฐเองก็มีการประกาศสามพันธสัญญา
ดึงคะแนนเสียงช่วงโค้งสุดท้ายประกอบไปด้วย
คนไทยต้องรวยด้วยความสงบรวยด้วยความสุขรวยด้วยความหวัง
เพิ่มสิทธิ์เพิ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ปริญญาตรีรับทันทีสองหมื่นบาท
อันนี้ไม่ใช่การสัญญาว่าจะให้ใช่ไหม อืม นะฮะ
หลังจากที่ผู้ตรวจการแผ่นดินนะฮะเมื่อวานนี้มีมติเอกฉัน

สถานะพลเอกประยุทธ์นั้นไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐ
ก็ไม่ส่งให้สารรัฐธรรมนูลตีความและยุติการตรวจสอบ
โอ้โหพอออกแบบนี้คุณผู้ชมต้องบอกว่า
การเมืองฝุ่นตลบ

ปะทุคนในเน็ตในโซเชียลขุดคุยกันยกใหญ่เลย
อย่างคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งของพักเพื่อไทย
แสดงความเห็นว่าเรื่องนี้นะฮะเป็นตลกร้าย
เพราะพลเอกประยุทธ์เนี่ยได้มีการใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบ
แต่งตั้งและโยกย้ายหลายกรณี
วินิจฉัยแบบนี้คุณหญิงบอกว่า
งั้นเนี่ยไม่ต้องมีหลักอะไรหรือไม่ต้องเลือกตั้งก็ได้มั้ง
อืม ส่วนนายจาตุรนต์ฉายแสงอดีตแกนนำพรรคไทยรักษาชาติ

บอกว่าเห็นแย้งความเห็นผู้ตรวจการแผ่นดินค่ะ
โดยบอกว่าคำสั่งของหัวหน้าคอสชเนี่ยนะ
มีผลทางการบริหารนิติบัญญัติ
เป็นคำสั่งปกครองแล้วก็มีผลกระทบต่อบุคคลด้วย
เพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่เอกชนและไม่ใช่บุคคลธรรมดาทั่วไป
ส่วนที่บอกว่าคอสชเป็นรัฐาธิปัตย์

ขณะเดียวกันเหล่าคนการเมืองก็แชร์ภาพการทานอาหารภายในรถตู้
ระหว่างลงพื้นที่พบปะประชาชนเพื่อขอเสียงสนับสนุนนะคะ

แชร์ภาพของอดีตแก่นำพักไทยรักษาชาติ
ที่กำลังนั่งกินข้าวกล่องกันอยู่ในรถตู้
ระหว่างลงพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมา
ส่วนเฟซบุ๊คของนายสิริโชคโสภาได้โพสต์ภาพของนายชวนหลีกภัย
อดีตนายกรัฐมนตรีและผู้สมัครสอสอแบบบัญชีรายชื่อของพรรคประชาธิปัตย์
กินข้าวบนรถระหว่างลงพื้นที่หาเสียงด้วยเหมือนกัน
ช่วงนี้เขาก็พีอาร์กันทุกทาง
อ้อนขอคะแนนเสียงอะไรต่างนานานะครับ
ส่วนกรณีที่นายสมคิตจรุศีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจ
ได้ไปพูดตำหนิพักการเมืองที่ประกาศจุดยืน
ที่ไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปอีกสมัย
บอกว่าอาจจะทำให้กระทบต่อการลงทุนได้

นายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์ออกมายืนยันเลย
โต้เลยบอกว่าการประกาศจุดยืนดังกล่าวเนี่ย
ไม่ได้ส่งผลต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนนะ
เพราะว่าสองวันที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นปรับตัวขึ้นนะ
สวนกลับเลยนะฮะแล้วตามหลักสากลต้องการเห็นรัฐบาล
หลังการเลือกตั้งเป็นรัฐบาลที่เกิดขึ้นจากเสียงของประชาชน
หากไม่เคารพเสียงของประชาชนความขัดแย้งก็จะเกิดขึ้น
พร้อมระบุด้วยว่าคำกล่าวของนายสมคิตเนี่ย
สะท้อนตัวตนมากกว่ามากล่าวหาผู้อื่น
เป็นนักบอยคอตทางการเมืองนะครับ หุ้นขึ้นมาสองวันแล้วครับ ผมว่าตอนนี้ที่นักลงทุนเป็นห่วงมากกว่าก็คือว่าถ้ามองจากสากลนะครับ เขาต้องการเห็นการเลือกตั้งที่สุจริตเที่ยงธรรม เสรีเป็นธรรม
เขาต้องการเห็นรัฐบาลหลังการเลือกตั้งเนี่ยเป็นรัฐบาลที่เกิดขึ้นจากเสียงของประชาชนจริงๆมากกว่า
ไม่ถามคนนี้คงไม่ได้อีกท่านหนึ่งคือนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
หัวหน้าพักอนาคตใหม่ก็บอกว่า
หากประเทศจะติดล็อกก็เกิดจากคอสชนี่แหละนะฮะที่ไม่ยอมปล่อยประเทศให้เป็นประชาธิปไตย
แต่กลับหวานเมล็ดพันธุ์แห่งความหวาดกลัวให้คนเข้าใจว่า
ถ้าพลังประชารัฐไม่กลับมาเป็นรัฐบาลจะเกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองนะครับ

บ่วงไปแล้วแต่คนยื่นยังยื่นต่อ
ยังไม่จบค่ะ ยังไม่จบยุบแล้วยุบอีกอยู่
นายศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
เตรียมยื่นร้องกรกตให้ยุบพักอนาคตใหม่อีกครั้งหนึ่ง
จากกรณีที่นางธิติมาฉายแสงอดีตผู้สมัครสอสอภักดิ์ไทยรักษาชาติจังหวัดฉะเชิงเทรา
เชิญชวนให้ประชาชนในเขตเลือกตั้งของตนเองเนี่ย
ให้ไปสนับสนุนพักอนาคตใหม่
ซึ่งเขาบอกว่าอาจจะเข้าข่ายฝ่าฝืนพรปว่าด้วยพักการเมืองปี สองพันห้าร้อย
โดยจะไปร้องกับกรกตในวันนี้ตอนสิบโมง
คืออันนี้มันเลยกลายเป็นประเด็นมากเพราะว่าตั้งแต่ไทยรักษาชาติถูกยุบไป
ก็มีหลายคนที่ออกมาบอกว่าเราจะยังคงเคลื่อนไหวทางการเมืองอยู่
และขอให้เทคะแนนที่อยากจะให้ไทยรักษาชาติไปให้อนาคตใหม่
แต่คนที่พูดคือเป็นอดีตของพักไทยรักษาชาติไง
ไม่ได้เป็นคนของอนาคตใหม่ที่บอกว่ามาเลือกผมมาเลือกผมไม่ต้องเลือกพักนั้นมาเลือกผม
อันนี้อาจจะเข้าข่ายต้องดูที่กรกตจะตีความยังไงด้วย
ตีความเนี่ยสำคัญนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของผู้ตีความทั้งหมดทั้งมวล
รอติดตามกันต่อไปโค้งสุดท้ายร้อนแรงแบบนี้แหละค่ะ

จะมีเวลาพิจารณาทันไหมในอีกกี่วัน

ไม่รู้จะพิจารณากันทันหรือเปล่าหรือจะเร่งรีบกันอย่างไรเอาพัก